วันนี้จะพาไปดูเรื่องของฝรั่งไส้แดง
ในสกรูปของเราเราถามไปไงว่าฝรั่งไส้แดงเขาขายกิโลกรัมละเท่าไหร่
อยากรู้คำตอบแล้วไปหาพร้อมกันเลย
ติดตามเลยในช่วงของเกษตรทำ เงินเกษตร ทำเงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
เกษตรกรชาวกะเหรี่ยงทดลองปลูกฝรั่งสายพันธุ์หงเป่าสือและเฝินหงมี่
จนได้ผลผลิตที่น่าพอใจและที่แน่เลยนะครับ
ปลูกแล้วแหล่งจำหน่ายก็อยู่ใกล้นี่เอง
หวานธรรมชาติครับ หวานแบบเปรี้ยวหน่อยๆครับ แล้วก็กรอบ

อันนี้หวานแล้วเนื้อจะออกนุ่ม
ชวนชาวตลอดข่าวมาที่ไร่ธนพัฒน์หรือสวนลุงจันทร์
อยู่ที่ตะบนตะนาวศรีอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี
เจ้าของไร่ก็คือพี่วงศธรธนาเทวินหรือลุงจันทร์
อายุห้าสิบสี่ปีแล้วนะครับ
เป็นชาวไทยเชื้อสายกะเหลี่ยงที่ปลูกและเพาะพันกิ่งชำ
ฝรั่งสายพันธุ์ไต้หวันหงเป่าซื้อและเฟิร์นหงมี่

ลุงจันทร์ครับในระยะเวลาหนึ่งปี
ฝรั่งภายในไร่ให้ผลผลิตกี่รอบครับ
อันนี้จะเอามาเป็นชุดที่สี่แล้ว
ที่สี่คือมันอยู่ที่การตัดแต่งของเรา
คือถ้าเราอยากจะให้มันออกดอกออกดอกตลอดทั้งปี
อยู่ที่ว่าเราแต่งเก่งแต่งเก่งทำยังไงก็ได้
ที่ให้มันแตกยอดเยอะแตกปุ๊บเนี่ยมันจะออกดอกทันทีเลยครับ
ฝรั่งหงเป่าสือมีผลกลมแป้น
เนื้อในเนี่ยมีสีแดงมีเมล็ดน้อย
ส่วนเฟิร์นหงมี่จะมีทรงรี
เนื้อในเป็นสีแดงมีเมล็ดมากกว่าฝรั่งหงเป่าสือครับ
แล้วรสชาติเป็นอย่างไรล่ะครับลุงจันทร์
สายพันธุ์ของหงเป่าสือเฟิร์นหงมี่
พวกนี้คือเป็นของที่กินได้เรื่อยไม่เบื่อ
ไม่ต้องใช้พริกพริกเกลือครับ
เพราะฝรั่งพวกนี้มันมันสีสันก็ให้
แล้วก็ความหวานมันเป็นแบบธรรมชาติหวานอมเปรี้ยว
สวนของลุงจันทร์ใช้ระยะเวลาในการปลูกฝรั่งแปดเดือนนะครับ

ให้ผลผลิตประมาณยี่สิบกิโลกรัมต่อต้นครับ
ซึ่งลุงจันทร์เนี่ยฮะจะขยายพันธุ์ด้วยวิธีการ
ตอนกิ่งทาบกิ่งติดตาและเสียบยอดครับ
แล้วลุงจันทร์แกยังเน้นเรื่องของการรักษาดินเป็นหลักครับ
ที่นี่นะฮะก็เลยจำหน่ายทั้งผลผลิตและกิ่งพันธุ
ส่วนผลผลิตเนี่ยจะขายอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม
ส่วนกิ่งพันธุ์จะขายในราคาต้นละ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาท
ก็สร้างรายได้เป็นกรอบเป็นกรรมแล้วล่ะครับ
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับ
ชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ